โดดเรียนยังไงให้โลกจำ

ว่าหน้าตาเกเรแบบนี้ไม่เคยโดดเรียน
ตอนเย็นจะต้องอยู่ซ้อมก็เลย

ถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูไม่ใช่คนดีนะ

แต่ว่าภาพที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้ค่ะ
เป็นการโดดเรียนที่โลกจำแน่นอน

เช้าวันนี้เดี๋ยวเจอกันหน้าเสาทงนะนักเรียน
ดูคุณผู้ชมเด็กห้าคนนี้
นี่คือตอนแรกยังคิดว่าเป็นการขโมยมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือการโดดเรียนโดยการที่ยกมอเตอร์ไซค์น่ะ

เนี่ยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยว่าการที่น้องจะยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นกระบะเนี่ย

นี่เป็นวิธีการ ที่น้องเอ่อไม่ใช่ขโมยนะเอามอเตอร์ไซค์ออกมาข้างนอกโรงเรียน แล้ว เดี๋ยวจะขี่ มอเตอร์ไซค์เหรอ เดี๋ยว แล้ว ใครผ่าน

แล้วอย่างที่ดิฉันบอกไงคนเขาคิดว่านี่คือการขโมยมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
ก็เลยเอากล้องมือถือมาถ่ายเอาไว้
แต่ถ้าเกิดว่าถามชาวบ้านที่อยู่รอบรั้วโรงเรียนนะ

ใช่เพราะว่าเด็กปีนกำแพงโรงเรียนหนีบ่อย
พวกเองพยายามกันน่าดูเลยนะ นั่นน่ะสิ
นี่นะคะมีคนเอาไปโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กแล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกันไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลเท่าไหร่
ขับรถตรวจงานอยู่ชั้นลั่นเลยยอม
คือทีมข่าวเนี่ยติดต่อไปหาคนโพสต์
ได้รายละเอียดมาบอกว่าเหตุการณ์นี้จริงมันเกิดเมื่อวานนะ

บ่ายสองมันเลิกเรียนหรือยังล่ะคุณ ยังไงซึ่ง ยังยัง
จริงเนี่ยคนโพสต์เนี่ยเขาก็ขับรถตรวจงานอยู่แถวโรงเรียนนี้
แล้วสังเกตเห็นไงว่ามีทำไมมีเด็กนักเรียนชายห้าคน
กำลังปีนข้ามกำแพงโรงเรียนแล้วก็ยกรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
นึกว่าเป็นแก๊งขโมยรถหรือเปล่าเอามือถือมาถ่ายเอาไว้ก่อน
แต่พอดูไปเห็นใกล้ไม่น่าขโมยนะ
น่าจะเป็นเด็กที่โดดเรียนแล้วก็แบกมอเตอร์ไซค์ออกมา
เตรียมจะซิ่งหนีเนี่ยนะคะ ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ย ครับ
ก็เลยสอบถามไปยังผอต้องบอกก่อน
นี่เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ นครราชศรีมา
ทีนี้คุณผู้ชมผอบอกนะบอกว่า
รูปภาพที่เห็นที่แชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ย
นักเรียนชายทั้งห้าคนเป็นนักเรียนชายของโรงเรียน
ที่กำลังจะหนีเรียนจริง ๆ แล้วก็เป็นเด็กชั้นมปลาย
ทีนี้ค่ะพอมันเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย
ผอนะให้ครูประจำชั้นของเด็กติดต่อไปที่เด็กแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องมีการลงโทษตามระเบียบต่อไป
แล้วผอก็บอกด้วยบอกว่าก็มีการสั่งให้
ฝ่ายปกครองของโรงเรียนต้องไปตรวจตารอบโรงเรียน
โรงเรียนต่างต้องดูอย่างเข้มงวดเลย
ไม่ให้เด็กเนี่ยแอบโดดเรียนแล้วเดี๋ยวจะมีการประชุม
ผู้ปกครองของนักเรียนนะเพื่อที่จะวางมาตรการต่อไป
แต่ผอทิ้งท้ายว่าห้าคนนี้เช้าวันนี้เจอกันหน้าเสาธง

ตอนนี้ใจเต้นใจเต้นรัวแล้วค่ะ